โดยครองส่วนแบ่งตลาดรวมน้ำมันเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยมายาวนานกว่า ยี่สิบหก ปี
กับผู้หญิงทั้งเก่งและแกร่งที่มีชื่อว่าจิราพรขาวสวัสดิ์ครับ
และวันนี้ผมนัดท่านเอาไว้ที่นี่ตามไปพบพร้อมกันเลยครับ

เมื่อกี้ผมเดินเข้ามาจากที่บริเวณหน้าสถานีบริการน้ำมัน
อลังการใหญ่โตสวยงามมาก
คอนเซ็ปต์ที่เข้ามาสัมผัสได้มันคืออะไร
คุณก๊อฟได้เข้ามาในสถานีบริการน้ำมัน
ก็จะพบว่ามันยิ่งกว่าสถานีบริการน้ำมัน
ตอบทุกโจทย์ให้กับผู้บริโภค ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารเรื่องเครื่องดื่ม
เรื่องของใช้สอยเรื่องบริการทางธนาคาร
เรียกว่าเข้ามาแล้วเนี่ยทุกระดับของอายุทุกเพศทุกวัย
สามารถที่จะมามีความสุขนะคะภายใต้สถานีบริการน้ำมัน
ในปัจจุบันเราก็มีทางด้านของร้านค้าสะดวกซื้อ
ก็คือให้บริการร้านค้าสะดวกซื้อภายใต้แบรนด์ เซเว่น อีเลฟเว่น เนี่ยค่ะ
ณ ขณะนี้เราขยายเรื่องของอาหารเพิ่มขึ้น
ก็คงได้พบกับทางด้านของไก่ทอดนะคะ
ไม่ว่าสถานีบริการน้ำมันจะอยู่ที่ไหนนะคะ

มันให้ทั้งทางด้านสิ่งที่เป็นความสุข
ก็คือเรื่องของอาหารการกินนะคะ
มีอาหารหลายอย่าง มีเครื่องดื่มหลายอย่าง

อย่างที่นี่ก็จะมีทางด้านเรื่องของสัตว์เลี้ยง

ใช่ค่ะสำหรับคนที่มาได้ทั้งครอบครัวเลย
เวลาเข้ามาแล้วคุณพ่ออาจจะอยากดื่มกาแฟ
คุณลูกก็ไปเล่นทางด้านของพาสุนัขพาอะไรเข้าไปเล่นได้
ในช่วง ห้า ปีเนี่ยนะคะ ตั้งแต่ปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง
ปัจจุบันเรามี สองพัน สาขา
ภายใน ห้า ปีเราจะเพิ่มเป็น สองพันห้าร้อย สาขา
ส่วนคาเฟ่อเมซอนเนี่ยปัจจุบันประมาณ สามพันสามร้อย สาขา
ก็จะเพิ่มขึ้นเป็น ห้าพันสองร้อย สาขา
เราต้องการที่จะเติบโตอย่างยั่งยืน
นั่นคือหมายถึงว่าสถานีบริการน้ำมัน
เราจะให้โอกาสทางด้านของชุมชนได้เติบโตร่วมกันกับเรา
ที่ต้องการให้คนเดินทางขับรถได้อย่างปลอดภัย
แวะพักดื่มกาแฟท่ามกลางบรรยากาศร่มรื่นของต้นไม้
ทำให้รู้สึกสดชื่นและผ่อนคลาย
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาคาเฟ่อเมซอน
มีการรักษามาตรฐานคุณภาพเครื่องดื่ม
ที่ไม่ว่าจะดื่มที่ไหนระยะเวลาจะผ่านมากี่ปี
รสชาติของกาแฟยังคงเข้มข้นเหมือนเดิม
โดยปัจจุบันคาเฟ่อเมซอนเป็นร้านกาแฟอันดับหนึ่งของไทย
และมีจำนวนสาขามากเป็นอันดับที่หกของโลก
ก็คือทางด้านของเจ้าของ ร้านคาเฟ่อเมซอน
ให้บริการทางด้านของในร้านค้าเนี่ยค่ะ

ทั้งทางด้านของคุณภาพการชง การให้บริการ
เพื่อให้ได้มาตรฐานเนี่ยจึงจำเป็นต้องมีศูนย์ฝึก

ดังนั้นการที่จะทำให้เรื่องของตัวมาตรฐานคงอยู่ได้
ทั้งเรื่องการชงการให้บริการ
จึงจำเป็นต้องมีศูนย์ฝึก
นอกจากนี้ยังได้ลงทุนเพื่อสร้างศูนย์กระจายสินค้า
ที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับต้นของประเทศไทย
ซึ่งเตรียมเปิดใช้งานเร็วนี้
โดยใช้หุ่นยนต์และเทคโนโลยีในการรับจัดเก็บและจ่ายสินค้าแบบอัตโนมัติ
เพื่อจัดเก็บวัตถุดิบและจัดส่งสินค้าให้กับสาขาของ
ที่มีอยู่ทั่วประเทศได้อย่างสะอาดและรวดเร็วมากยิ่งขึ้น
คือมุ่งมั่นทำงานเพื่อส่วนรวมก่อนส่วนตน
เพื่อที่จะทำให้งานได้พัฒนาขึ้นนะคะ
เพราะว่าทุกๆ step ของการพัฒนาเนี่ย
มันทำให้เรายกระดับตัวเองขึ้นมา

ไม่ว่าในแง่ของตัวเทคโนโลยี
หรือเรื่องของการใส่ใจของทางด้านผู้บริโภค
ปัจจุบันผู้บริโภคเน้นเรื่องของสิ่งแวดล้อมมากขึ้น

ก็ต้องบอกว่าเป็นแก้วกาแฟที่ทำมาจากทางด้านของพลาสติกที่ทำมาจากพืช
คุณสมบัติของมันคือสามารถย่อยสลายได้เอง
ภายใต้การฝังกบ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน
เป็นตัวอย่างของที่บอกบอกว่าวันนี้ต้องดีกว่าเมื่อวาน

คุณจิมราพรเลือกที่จะขับรถออกไปท่องเที่ยวด้วยตัวเอง

เพื่อทำให้จิตใจสงบมีแรงต่อสู้กับงานต่อไปได้
การเข้าวัดทำบุญมันได้หลายอย่างนะคะ
อย่างเริ่มต้นก็จิตใจเราจะผ่องใส

แล้วก็ข้อสำคัญการทำบุญเนี่ยคือการให้
เมื่อคนรู้สึกเป็นผู้ให้ มากกว่าที่จะเป็นผู้รับ
ใจมันก็จะเบาจะสบายรู้สึกจะอิ่มอกอิ่มใจ
แล้วข้อสำคัญเรามานั่งอยู่ในวัดอย่างนี้ค่ะ
จะได้สมาธิได้ความสงบ
ทำให้ทางด้านของจิตใจเราสมองเราเนี่ย

แล้วก็เกิดการคิดอะไรได้หลายอย่างหลังจากนั้น
ภายใต้การนำของหญิงเก่งที่มีชื่อว่า

มาจากการดำเนินธุรกิจที่พัฒนาสินค้าและบริการให้มีคุณภาพ
เป็นที่ยอมรับและเข้าไปอยู่ในใจของผู้บริโภค
เติบโตไปพร้อมกับการสร้างประโยชน์ให้กับสังคมชุมชน
มุ่งตอบสนองความต้องการและไลฟ์สไตล์ของผู้บริโภค
โดยให้ความสำคัญกับการเติบโตไปกับสังคม
เพื่อมุ่งสู่ธุรกิจที่เติบโตอย่างยั่งยืน